ติดตามความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหาร
พักขพงศ์ตันการซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ครอบครัวหนึ่งในสามข้อสงสัยของครอบครัวก็คือสาเหตุการเสียชีวิต
อยากจะทราบจริงว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
และช่วงของการสอบเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
คะแนนเกี่ยวกับเรื่องของการภาระศึกษาสมรรถภาพทางร่างกายเกือบเต็มร้อยเลยนะ
อวัยวะทั้งสามชิ้นของนักเรียนเตรียมทหารหรือว่าน้องเมย์
มาตรวจโดยละเอียดแล้วก็ยืนยันว่าการตรวจครั้งนี้
ซึ่งแม้ว่าระยะเวลาจะนานมาแล้ว

จะทำให้การรู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร

นายสมพรมรสผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งมาชนะสูตร
แต่พบว่ามีอวัยวะภายในบางส่วนหายไป
โดยระบุบอกว่าทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ได้รับเรื่องร้องขอจากพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรองครักษ์จังหวัดนครนายกให้ตรวจพิสูจน์รอบที่สอง
โดยคาดว่าเป็นความประสงค์จากทางญาติ
ซึ่งในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนจะนำอวัยวะทั้งสามชิ้น
ที่สถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าเก็บไว้
มาให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจชันสูตร

สิ้นเดือนนี้นะคะ สามสิบ พฤศจิกายน ก็น่าจะรู้อย่างชัดเจนแล้ว
ขณะที่นายแพทย์ไตรยฤทธิ์เตมะหิวงศ์นะคะ
ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันบอกว่า
การนำอวัยวะที่ผ่านการเก็บไว้
มาช่วงหนึ่งแล้วนะตั้งแต่เดือนตุลาคมมาตรวจซ้ำ
จะไม่ทำให้สาเหตุการตายคลาดเคลื่อน
เพราะมีการแช่ฟอร์มาลีนเอาไว้ตามกระบวนการ
ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข้อคอรหาว่าแพทย์ผู้ชันสูตร
สามารถเก็บชิ้นส่วน อวัยวะของ ผู้เสียชีวิตถ้าเป็นกรณีกรณี ที่
โดยไม่ต้องขออนุญาตอันนี้ทำได้หรือเปล่า
จะเป็นการผิดจัญญาบันหรือไม่
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุว่า
ผู้ที่จะตัดสินได้คือสภาวิชาชีพเท่านั้นค่ะ ครับ คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าแนวทางปฏิบัตินี้นะครับของแต่ละท่านนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับขึ้นกับการ วินิจฉัยหน้างานนะ
โดยที่ถ้าตัดชิ้นเนื้อบางส่วนแล้ว
อาจจะไม่สามารถให้คำตอบได้
อย่างนี้ก็จำเป็นที่จะต้องขออวัยวะชิ้นนั้นออกมาตรวจ
ก่อนนะครับ แปลว่าในทางนิติวิทยาศาสตร์สามารถ
สามารถทำได้ครับอวัยวะที่ถูกนำออกไป
เมื่อถูกเก็บอยู่ในฟอร์มาลีน
หรือว่าน้ำยารักษาชิ้นเนื้อเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะดำรงพยาธิสภาพเหมือนเดิมทุกประการ
ถึงแม้นำมาตรวจซ้ำนะครับ

ชี้แจงบนโต๊ะเป็นคุณหมอทั้งนั้นเลยนะ

คุณหมอบอกว่าเรื่องของการเก็บอวัยวะ
โดยเฉพาะอวัยวะหลักก็คือสมองและหัวใจ
สำหรับการเก็บสมองต้องทำความเข้าใจว่า
ผิวของสมองเป็นลักษณะเนื้อนุ่มและเป็นไขมันอ่อนนิ่ม
การตรวจสมองจึงต้องมีการนำสมองมาแช่ในน้ำยาประมาณ๑สัปดาห์

เพื่อให้เนื้อสมองแข็งตัวก่อน
จากนั้นจึงจะทำการผ่าตัดเก็บชิ้นเนื้อ
เพื่อดูเส้นเลือดในสมองว่ามีการแตกหรือโป่งพองหรือไม่

ดูว่ามีการแตกหรือตีบตันหรือไม่
กรณีการเก็บอวัยวะของผู้ป่วยผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเนี่ย

ถ้าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติโดยป่วยตาย
หมอจะวินิจฉัยเพิ่มโดยการผ่าชนะสูตร
และต้องมีการขออนุญาตเป็นลายลักษณอักษรจากทางญาติ
สองการเสียชีวิตไม่ใช่แบบธรรมดา
เช่นถูกคนอื่นฆ่าให้ตายหรือโดยสัตว์ทำอุบัติเหตุ

ก็สามารถผ่านำชิ้นเนื้ออวัยวะไปตรวจสอบได้
อวัยวะใดน่าจะมีประโยชน์ต่อการตรวจสอบ
ก็ต้องขออนุญาตจากญาติ
คุณหมอศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อำนาจ
กุศลานันต์อดีตหัวหน้าภาควิชานิติศาสตร์

เผยถึงเรื่องของการขออนุญาตจากญาติเนี่ย

แพทย์ผู้ทำการเก็บจะแจ้งกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยวาจา
ว่าจะมีการเก็บแต่จะไม่ลงรายละเอียด
จะไม่มีการลงบันทึกเป็นลายลักษณอักษร
เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร
และทำให้เกิดความเข้าใจผิดตามมา

ที่คลาดเคลื่อน นะครับ
ซึ่งอวัยวะทั้งสามชิ้นของน้องเมย์ที่จะต้องนำไปตรวจสอบ
ก็ประกอบไปด้วยสมองหัวใจและกระเพาะอาหาร
วันนี้จะเอามาให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ให้ได้ตรวจสอบ
ส่วนเรื่องของการที่แพทย์จะเก็บไว้ได้หรือเก็บไม่ได้
มีการชี้แจงเพิ่มเติมอีกบนโต๊ะแถลงข่าวนี่แหละนะคะ
เป็นแพทย์หญิงปานใจโวหารดี
ผู้อำนวยการของกองส่งเสริมและพัฒนานิติวิทยาศาสตร์
ระบุบอกว่าการเก็บชิ้นส่วนอวัยวะของศพแพทย์
สามารถทำได้โดยไม่ต้องแจ้งทางญาติ
แต่จะดูที่ความสำคัญในขณะนั้นเป็นอันดับแรก
แพทย์จะนำไปตรวจเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ในประเทศไทยยังไม่มีแผนปฏิบัติการว่าจะต้องแจ้งญาติทุกครั้ง
แต่เพื่อให้สบายใจเพื่อความสบายใจ
ทุกครั้งที่จะทำแพทย์ควรจะแจ้งญาติก่อนค่ะ
แล้วก็บนโต๊ะก็มีการชี้แจงเรื่องของ
กระโหลกศีรษะของน้องเมย์ทำไมมีทิชชู่ยัดอยู่
ก็ออกมาชี้แจงเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่ากรณีพบกระดาษทิชชู่ในสมองนั้น
ว่าทำไปเพื่อให้เกิดความสวยงามในระหว่างการเย็บศพ
เพราะหากเอาสมองออกไปชิ้นส่วนตรงนั้นจะยุบหายและไม่สวยงาม
รอดูนะครับเพราะว่าวันนี้สถาบันพยาธิวิทยา
ก็จะส่งชิ้นส่วนที่เก็บรักษาไว้เนี่ย
ให้กับทาง สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์นะครับสถาบัน